กันหน่อยนะคะบอกเลยว่าพักหลังเนี่ยความสวีทเริ่มมีมากขึ้นนะคะ
ก่อนหน้านี้เขาไม่ค่อยได้ลงรูปให้ได้เห็นกันหรอกนะคะ
นี่หลังจากฝ่ายชายโพสต์รูปคู่ลงโซเชียลมากับแคปชั่นหวาน
นะคะก็หลายคนก็ชื่นชมนะ
แล้วก็เชียร์คู่นี้มากขึ้นด้วยนะคะส่วนเชียร์เองเนี่ยยังไม่พูดเยอะนะ
เรื่องสถานะล่าสุดค่ะเชียร์ก็บอกเรื่องนี้อีกครั้งว่า
ก็มีหลายคนแหละเข้ามาแซวที่จู่ฝ่ายชายโพสต์รูปคู่ออกสื่อ
เธอเองมองว่าเป็นเรื่องน่ารักนะผู้หญิงเราทุกคนแหละก็ชอบเนาะ
อยากให้ฝ่ายชายเนี่ยแสดงตัวก่อนอะไรอย่างนี้เออนี่แล้วเธอก็บอกเลยว่าสำหรับใครที่ลุ้นข่าวดีนะคะ
เชียร์บอกว่าลุ้นไปก่อนนะพี่ เพราะว่าเชียร์เองเนี่ยก็อยากให้รักครั้งนี้ราบรื่นเช่นกันลุ้นอยู่เหมือนกันจ้า

สถานะระบุได้ด้วยการกระทำอยู่แล้วค่ะ
แบบก็มีคนมาแซวเยอะเหมือนกันแต่จะแซวฝั่งนู้นซะมากกว่าค่ะ

อะไรที่มันเป็นเรื่องดีเราก็อยากจะให้มันดีไปเรื่อยยาวอะไรอย่างนี้
มันก็ได้เห็นอะไรที่แบบดีนะคะที่แบบจะสำหรับแบบในมุมแบบเออผู้หญิงคนนึงจะเห็นแบบ ผู้ชายคน
มีความสุขเพราะความรักหน้าตาก็หวานสดชื่นขึ้นนะคะ